ข่าวแรกเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยประเทศของเรากำลังทยอยเปิดประเทศ ค่ะ อืม
กิจการต่างกำลังทยอยเปิดกัน
ความต้องการแรงงานต่างด้าวหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงฮะ
ใครที่ประกอบกิจการและต้องใช้แรงงานต่างด้าว
รู้ดีว่าถ้าเปิดแบบปกติแล้วเนี่ยไม่มีไม่ได้
คราวนี้ขนมาสิขนมา
คุณผู้ชมครับข่าวแรกนี้เราเล่นเกมกันดีกว่า
คุณผู้ชมว่าจะมีคนต่างด้าวลงมาจากรถคันนี้

ดิฉันเห็นข้างหน้าเมื่อกี้นี้นึกว่าหมดแล้ว
ข้างหลังนี่เห็นแต่ลูกตาค่ะ
ครับผมคุณวรพรทายก่อนอ้าว
คันนี้ถ้าบรรทุกจริงน่าจะประมาณเจ็ดคน
ก็น่าจะสักสองเท่าสิบสี่คน สิบสี่คนคุณผู้ชมว่าเท่าไหร่ฮะ

ทั้งหมดที่ออกมา ยี่สิบครับ ค่ะ โอ้โห
นับรวมได้ยี่สิบพอดีฮะ
โอ้โหนี่นะครับเป็นผู้ชายสิบหกหญิงสี่
คือลักษณะลักษณะเหมือนมดแตกรังคือออกมาจากทุกประตูอะ

ยังไงอะ คือ

ซ้อนในซ้อนนี่คือฝีมือของกองกำลังเทพสตรี
กฎหมายเพื่อมุ่งหน้าข้ามจังหวัด
จะเข้าไปพื้นที่ชั้นในของจังหวัดชุมพร
สั่งการให้กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า
ซุ่มพรางนี่ภาษาทหารเลยซุ่มพรางนะฮะ
สกัดรถยนต์ขนแรงงานต่างด้าวคันนี้ นะครับ พอไปตรวจสอบข้างในตกใจครับโอ้โ ฮ อา
เบียดแออัดยัดเยียดกันมายี่สิบคน การสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
ก็ทั้งหมดมาพักรวมกันที่เกาะสองประเทศเมียนมา
จังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมานะฮะจนเมื่อเวลาตีสองก็นั่งเรือหางยาว

ข้ามมาเลยนะครับล่องมาตามลำน้ำกระบุรีชายแดนไทยเมียนมาใช้เวลานั่งเรือประมาณสองชั่วโมงครับแล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ไทยมีรถยนต์คันนี้แหละมารับจะเดินทางต่อไปไหนไปสุ
ธานี โดยเสียค่าใช้จ่ายคือตอนนี้ถือว่าผมอ่านข่าวมา สองสาม วันแล้วถือเป็นราคากลางตอนนี้เลยนะจะต้องจ่ายค่าหัว สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ทุกข่าวเลยจะกี่คน คนละ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน โอ้เสียดายตัง ของ อ๋อกว่าเขาจะหาเงินมาเป็น อืม อืมเอาค่ะ เอา จริงๆน่าเห็นใจนะ เนี่ยค่ะ เออ
ค่าในหน้าได้ ครับขณะที่กลุ่มขบวนการขนแรงงานข้ามชาติในเขตอำเภอละอุ่นเนี่ยมีนายเกรียงศักดิ์ แต่มันเข้ามาไม่ถูกต้องอะนะ
เป็นอดีตตำรวจนะ ที่ออกจากราชการไปร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วเป็นผู้มี อิทธิพลเป็น หัวหน้าขบวนการใน พื้นที่เลย ทรายนะครับบรรทุกชื่อว่าบาไฟบ
กองกำลังเทพสตรีนะครับก็ดำเนินการตามมาตรการโควิด สิบเก้า
ให้แรงงานชาวเมียนมาทั้งยี่สิบคนนะครับ
ก็ตรวจตรวจเสร็จปั๊บก็เดี๋ยวจะส่งตัวนะครับไปที่สพละอุ่น
ดำเนินคดีแล้วก็ผลักดันกลับประเทศต่อไปครับ